ศิลปะการเป่าแก้วค่ะวันนี้นะคะ

วิ่งหน้าก้าวหนึ่งครับ เดินหน้าก้าวหนึ่งค่ะพี่แอฟ

พี่หว่ามีอีกอันหนึ่งว่ะ เป็นแบบคนรักเด็กมากเลยอะ รัก

ค่ะทุกคน เริ่มก่อนนะคะ เราต้องเน้นศิลปะเป่าแก้วใช่ไหม อะ
วันนี้ศิลปะการเป่าแก้วเป็นไงบ้างคะเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานนะคะ
เป็นงานแสดงศิลปะการเป่าแก้วครั้งแรกของประเทศไทยเลยค่ะ

ซึ่งจริงๆต่างประเทศเนี่ยเขาไปค่อนข้างไกลแล้วนะคะ
เมืองไทยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ที่มีการเริ่มต้นแล้วก็มีการสนับสนุนอย่างจริงจัง
เพื่อให้คนไทยที่รักศิลปะได้มาชม
แล้วก็รวมไปถึงเยาวชนหรือว่าศิลปินรุ่นใหม่
จะได้มาสัมผัสผลงานนะคะ ศิลปะการเป่าแก้วอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ที่สำคัญงานนี้เนี่ยเข้าชมฟรีด้วย ค่ะ
รู้สึกว่าแน่นอนคนรักศิลปะต้องไม่พลาดนะคะ
ที่จะมาชมงานศิลปะสวยๆนะคะ
แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจในการกลับไปสร้างสรรค์ผลงานตัวเองต่อไป ได้เห็นผลงาน

คือมันมันมีมากอะไรมากกว่าที่ที่เราเคยเห็น
แต่อันนี้เนี่ยแต่ละอันเนี่ยเดาเทคนิคไม่ออกเลยว่า

ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ พาเขาไปดูเข้า museum บ่อย ค่ะ อะพี่อาฝากแล้วกันค่ะถึงวันที่หกธันวา
โดยเฉพาะศิลปะการเป่าแก้วนะคะ หรือใคร
ที่ยังไม่เคยได้สัมผัสถึงศิลปะการเป่าแก้ว

มีผลงานนะคะ รวมตั้งตั้ง สี่สิบ ชิ้นนะคะ
ทั้งศิลปินไทยแล้วก็ศิลปินต่างชาตินะคะ ระดับโลกเลยค่ะ
อ่าพี่แอฟ อ่า อ่าพี่ แอฟค่ะ ตั้งแต่วัน นี้ถึงวันที่ หก ธันวาคมค่ะ ขอโท
ในอาทิตย์เดียวค่ะ ขอบคุณมากโอ้ใช่วันนี้วันศุกร์ค่ะ
ก็ครบหนึ่งอาทิตย์พอดี ขอบคุณมากคือขอขอไหว้งาม
ขอบคุณ ขอบคุณ มากจริงๆค่ะคือ ไหว้สวยๆ ตอนแรก ที่ตัดสินใจทำเพราะอะไรคะพี่แอฟตอนแรก เพราะอะไรเหรอคะเอ่อจริงๆประกอบกันหลายๆอย่างเอ่อ
คือเรื่องของเรื่องของตัวเพลงอะนะคะ
ก็คือเพราะว่าเป็นผลงานเพลงของวงซิลนะคะ เป็นการ
เป็นการแต่งของพี่ฟองเบียร์นะคะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สำคัญมากที่ทำให้งานออกมาในรูปแบบนี้
ซึ่งเป็นรูปแบบที่สำหรับแอฟคือแปลกใหม่สำหรับแอฟมากค่ะ
นั่นก็คือผลงานการกำกับของพี่ต้อมยุทธเลิศ
ค่ะคือสามองค์ประกอบนี้ประกอบกันก็เลยทำให้แอฟ กล้าที่จะรับ
รู้สึกว่าชอบค่ะ แล้วก็ฟังแล้วชอบอะค่ะ

กว่านี้มันก็มีนะคะ ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือคือเราฟังแล้วเรารัก
อย่างตัว เอ็ม วี หลายคนตีความไปต่างๆนานาว่าแบบ ถอดหมวกเป็นการ สลัดอะไรเงี้ย เออ ค่ะอืม มี การเปรียบ เทียบเอออะไร เงี้ย ใช่
อันนี้แอบบอกรู้สึกว่าพี่ต้อมจะเฉลยใน ไอ จี พี่ต้อมเลยนะคะวันนี้
ค่ะก็แอฟว่ามันเป็นการตีความของผู้กำกับ
ซึ่งแอฟว่าดีมากๆเลยสำหรับคนดูคือ
คือเราไม่ได้เล่าเป็นเรื่องว่ามีพระเอกนางเอกเหตุการณ์เป็นยังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเหมือนเป็นผ่านสัญลักษณ์ต่าง
ให้คนทุกคนสามารถตีความเชื่อมโยงให้เข้ากับชีวิตของตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนเปิดพื้นที่ให้ทุกคนทุกคนสามารถแชร์เรื่องราวตรงนี้กับ

ตอนเราเล่นเองเราอินไปตามเพลงด้วยไหมคะ
อินค่ะ ก็อย่างที่พี่ต้อมบอกอะรอบแรกพี่ต้อมไม่ได้เปิดเพลงอะ ค่ะ ก็รอบสองก็ขอพี่ต้อมขอขอเปิดเพลงหน่อยได้ไหม ค่ะ อืม จริงๆเขาบอกว่ามันแบบเออเพลงนี้

คนเดียว เหรอคะ ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
คือของแอฟเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอบคุณจริงๆค่ะ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลย
คือมันเป็นการตัดสินใจเพียงระยะเวลาสั้นในการตัดสินใจ
รวมไปถึงระยะเวลาการทำงานก็สั้นมากจริงๆค่ะ
คือทำงานแค่ถ่ายจริงๆก็น่าจะแค่ครึ่งชั่วโมงเองมั้ง
แต่หมายถึงว่าการทำงานทั้งหมดก็โอเคอาจจะสักสองสามชั่วโมง
แต่อย่างที่บอกค่ะ แล้วแต่วาระโอกาสแล้วก็แล้วแต่ว่าแอฟจะเข้ากับงานนั้นๆไหมอะค่ะ ตอบไม่ได้ พี่เอฟบอกว่าเหมือน เป็นการปลด ล็อก
ซึ่งปกติแล้วคนก็มักจะเล่นตอนเด็ก
เด็กอะ แล้วคือตั้งแต่เด็กโอ้ยคนติดต่อครั้งแรกน่าจะแบบสิบหกสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ
แล้วก็คือมันเป็นงานในรูปแบบใหม่แล้วก็ การนำเสนอก็ใหม่ด้วย
เพลงนี้ออกไปหลายคนก็ค่อนข้างอินกับเพลงว่า
พี่แอฟมาเล่นด้วยมันก็เลยเหมือนแบบอินกันไปหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ก็อย่างที่บอกค่ะไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอบคุณจริงๆค่ะ
คือแอฟก็บอกตรงๆว่าก็ไม่ได้มีความสุขในเรื่องของผลงาน
ในการได้รับการตอบรับที่ดีของผลงานมานานแล้ว
เพราะว่าแอฟก็หยุดเล่นละครมามาหลายปีแล้วนะคะ
เวลาเราเราหยุดไปนานแล้วเราได้มาทำงานอะไร
ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่งานละคร
อันนี้ยิ่งเป็นงานใหม่แล้วคนให้การตอบรับที่ดี

หายเหนื่อยแล้วก็คือรู้สึกว่า เราเรามีความสุข
แบบว่าทีมงานคงจะมีความสุขที่คิดไม่ผิดที่เลือกเรา

สนุกค่ะ หมายถึงว่า
รักในการตีความของแต่ละคนมากคือ
อย่างที่บอกค่ะก็จะใส่ความคิดหรือว่าประสบการณ์ส่วนตัวเข้าไป
ทำให้แบบการตีความของทุกคนเนี่ยแตกต่างกันไป

ไม่เคยทำงานที่ ที่จบแล้วมันไม่จบ

แล้วก็แบบคือคือพยายามตีความในรูปแบบต่างๆกันไป

มันก็เหมือนงานเพลงก็เหมือนทุกงาน

บางส่วนมันเหมือนกับชีวิตเราไหมคะ?

ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
แอฟก็รู้สึกว่ามันก็จะต้องโดนใจ

อืม อะหลายคนก็เลยเข้ามาให้กำลังใจ

ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ

ก็ใจก็พองฟูค่ะเรื่องงานค่ะ

คือแต่ต้องอธิบายก่อนว่า
ไม่ได้ไม่ได้มีความสุข

รู้สึกว่าตัวเองมีชื่อเสียงกับ
มาในในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่แต่เรารู้สึกว่า
ในฐานะคนทำงานนะคะเราไม่ได้มีผลงานออกมาสักพักนึงแล้ว
ผลงานออกมาแล้วแล้วคนชอบคนยอมรับคนพูดต่อ
คนสนใจผลงานของเราอันนี้ผลงานของเราอันนี้เราภูมิใจจริงๆ
แอฟพี่ขออนุญาตค่ะ
ตอนนี้มันมีกระแสข่าวเรื่องแบบนางเอกดังตั้งท้องอะไรอย่างเงี้ย
คนก็โยงไปถึงนางเอกคนหนึ่ง
มีข่าวกับอดีตสามีของเราตรงนี้เรารู้สึกอะไรยังไงยังไงบ้างคะเพราะก็คนโยงไปอาจจะลามไปถึงใน ไอ จี เราบ้างไหม
ส่วนใหญ่ในไอจีแอฟไม่ค่อยมีอะค่ะ
คือคือถ้าเห็นว่าอะไรที่เกินไปก็ก็จะพยายามจัดการให้เรียบร้อย
มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะบางทีเราก็ไม่ได้แบบอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมี มีบ้างที่นอกเหนือการควบคุม เราพอจะเห็นกระแสข่าวนี้บ้างไหมคะว่ามันแบบว่าเออพุ่งเป้าไปที่คนนี้คนนี้ซึ่งเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ย อืม ถามว่าเห็นไหมก็ต้องยอมรับว่าถึงไม่เห็นก็ต้องมีคนบอกค่ะ อยู่ อยู่ตรงนี้
ก็คงจะรู้ว่าแอฟไม่สามารถตอบได้จริงๆ
เพราะว่ามันมันเป็นอ่า
คือมัน มันอยู่นอกเหนือ ค่ะ

พอมีเรื่องอะไรก็จะมาโดนโยง ไปด้วย ที่ เราโดนโย

จะบอกว่าไม่บั่นทอนเลยก็คงไม่ได้ค่ะ
ก็คือที่อยู่ทุกวันนี้ก็พยายามจะ
ให้มันราบเรียบราบรื่นมากที่สุด
แต่ถามว่าไม่รู้สึกอะไรเลยไหมเนี่ย
มันก็ไม่ใช่อะค่ะ
มีเมื่อไม่นานมานี้ทรายเจริญปุระให้สัมภาษณ์ถึงแอฟ

แต่แบบประทับใจมากคือเห็นแอฟอย่างเงี้ย
คือ ไฟเข้าใจแอฟว่าไม่ใช่ไม่รู้สึกนะอะไร
คือคือเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะคะมีความรู้สึก แต่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกวันนี้ก็พยายามมันก็ไม่ง่ายอะค่ะที่จะทำให้ทุกอย่าง
รู้สึกว่าเหมือนมันน่าจะจบแล้วแต่มันก็ยังไม่จบ มันจะ มันเหมือนมีนู่นมีนี่มัน มีชื่อเราไปโยงใน

ถามแล้วจริงๆแอฟก็ไม่อยากให้มีค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราควบคุมอะไรบางอย่างไม่ได้ มันก็คงต้องยอมรับค่ะ อืม อะกับ
การ กับ กับการที่แบบว่าเขาเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแบบหลายคนแบบเป็นห่วงเราด้วยอีกคน
ขอบคุณมากเลยค่ะ คือช่วงเวลาที่เอ่อ เรารู้ว่ามันยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็จะเห็นใครที่แบบน่ารักมีน้ำใจกับเรา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกคนใกล้ๆอะไรอย่างงี้
ค่ะก็คืออยากจะแค่อยากจะบอกว่า
เวลาช่วงเวลา ช่วงเวลาร้ายๆมันก็จะมีเรื่องดีๆอยู่ในนั้นนะคะ
คือแค่เราแค่เราหามันให้เจอแค่นั้นเอง

อืมแล้วตอนนี้คือโฟกัสแต่งงานแล้วคุณลูก
ใช่ค่ะ อันนี้เรื่องใหญ่ที่สุดนะคะ
แล้วเขายังต้องมามารับมาลูกตลอดแล้วมีการได้เจอกันเรื่องของ

ห่วงเรื่องค่าเลี้ยงดูว่าเออตกลงกัน หมายถึงคุณสงกรานต์ใช่ไหม คะ ใช่ ค่ะ
ก็ก็ยังเจอเหมือนเดิมค่ะ
มีการตกลงเรื่องค่าเลี้ยงดูเรียบร้อย

ก็มาเจอเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเหมือนปกติค่ะ
เหมือนที่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ที่แยกกันนะคะ

ใจเรา มาก สำหรับการให้กำลังใจ อย่างตลอดต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย

ก็ขอบคุณค่ะก็คือประโยคนี้ไม่รู้จะพูดอีกกี่ครั้ง
แต่ว่า ทุกครั้งที่แบบมันมีอะไรยากๆเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกขอบคุณค่ะ
คุณทุกคน อืม

บ่าวบาแน่เลย